สาวปูปายาพูดกี่ทีก็เป็นกระแสตลอดเลย
คนนี้ไม่ธรรมดาเป็นเศรษฐีเลยนะคุณ
แววมาว่าคนนี้มีเกาะส่วนตัวเป็นของตัวเอง

แต่ว่าอันนี้เป็นควันหลงวันวาเลนไทย
สหรัฐอเมริกาเลยนะคะคุณค่ะ
แล้วก็แม้ว่าสาวปูนะคะจะยอมรับเลยนะ

เป็นผู้ชายคนเดียวที่เธอเปิดใจศึกษาอยู่นะคะ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะเรื่องของสถานะความสัมพันธ์เนี่ย
ปุ๊กก็ยังอยากโฟกัสอยู่ที่เรื่องงาน
ที่กำลังเดินหน้าไปได้สวยซะก่อนนะคะ

นี่ไงก็ไปถามคุณปูด้วยนะคะ

สาวปูนะยอมรับว่ามีการซักถามบ้างเล็กน้อย

จากปากของหนุ่มโน๊ตเองจะดีกว่าค่ะ
วันพิเศษอารมณ์พาไปค่ะแต่ก็ไม่บ่อย
ไม่มีค่ะตั้งแต่ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
ปูปูไม่นิยมของขวัญและปูไม่ชอบเซอร์ไพรส์

สถานะจริงก็คือบินไปบินมาทำงานไปก่อน

แล้วก็ ประสบความสำเร็จมากกว่านี้

ก็ต้องรอคำพูดเขาเผื่อเป็นแค่เพื่อน

แต่เขาหัวเราะเพราะมันไม่มีอะไรหรอกค่ะ

ไม่ค่ะไม่ใช่สิทธิ์ของปูที่จะช่วยสแกนใคร